กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียล
ตั้งแต่หกโมงครึ่งต่อเนื่องไปจนถึงแปดโมงนะคะ
ช่วงนี้น้องเฟื่องมาเล่าข่าวในโลกออนไลน์ให้เราฟัง
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีพี่มิวพี่มิ้ นนะคะ ค่ะ

ช่วงนี้มีแต่ข่าวที่เอาคนชอบกินเนี่ย
อกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียว น้อง น้องเฟื่องมีหลาย เรื่อง เฟื่องระดาขยันหาข่าว ทำร้ายจิตใจดิฉันมาก คราวที่แล้วทุเรียนทีหนึ่งแล้วดิฉัน อุตส่าห์ไม่กดเข้าไปดู เอามานำเสนอซ้ำแล้วซ้ำเล่า คราว นี้เรื่องอะไรอีกคะทำร้ายจิตใจดิฉันอีกค่ะ อา คราวนี้ทำร้ายจิตใจ
คนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยโหปลาดิบถ้า
ชอบแล้วก็จะชอบเลยนะคะ แต่ เขาแชร์กันล่าสุดบอกว่า เอ้ย ปลาดิบสีส้มๆ แดงๆ สดๆ เนี่ยปลาโอ ปลาแซลมอนเอ่ย มีสีหรือเปล่า มีคนตั้งข้อสังเกตแบบ นี้ ค่ะ อืม นี่ดิฉันอุตส่าห์ไม่ กดเข้าไปอ่านนะ เห็นแล้ว เห็น คนแชร์เยอะ มาก เราก็เปิดผ่าน ก็สี สวย ไง สีส้มส้ม สี ส้มๆ อืม

ทุกเรื่องบนโลกโซเชียลเราต้องตีแผ่ค่ะบุรัสติธรรม

เพราะว่าผอศูนย์วิจัยสัตว์น้ำค่ะ
ผู้บริโภคให้ระวังปลาดิบจากร้านอาหารญี่ปุ่น
หลังจากเก็บเนื้อปลาไปตรวจสอบแล้ว
สีของปลาเนี่ยละลายน้ำจนซีดขาวนะคะ
เกรงว่าจะมีสารย้อมสีผสมอยู่
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง

ก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ
สัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ
เล่าว่าไปรับประทานอาหารญี่ปุ่น
ที่ร้านชื่อดังมีสาขาหลายแห่งตามห้างสรรพสินค้า
สังเกตเห็นว่าปลาดิบของร้าน
เนี่ยทั้งปลาโอปลาแซลมอนสีแดงแดง
ก็เลยเก็บตัวอย่างค่ะเอามาตรวจสอบดู
พบว่าพอนำเนื้อปลาไปแช่น้ำไม่กี่นาที
มีสีละลายออกมาจากเนื้อปลาชัดเจน
ผ่านไปเพียง ห้า นาที เนื้อปลากลายเป็นสีซีดขาว

เรามีภาพให้ดูเป็นทีละภาพเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น เอ่อ เป็นภาพ อันนี้เป็นภาพปลาดิบก่อนนำไปแช่น้ำ
แล้วก็แช่มาทิ้งไว้ สอง นาที
เห็นเป็นสีส้มๆละลายผสมอยู่ในน้ำ

กับสีของน้ำที่นำปลาดิบมาแช่ทิ้งไว้

เห็นไหมมันเริ่มมีความเฟด มันมี โอ้ย
จือจาง โอ้ย

นำน้ำกลั่นแล้วก็น้ำที่แช่ปลาดิบนะคะ
เปรียบเทียบกันบนพื้นผนังสีขาว

หลังจากที่แช่น้ำทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ

แล้วก็เปรียบเทียบกับเนื้อปลาที่ยังไม่ได้แช่

คุณแต่ปกติถ้าเราเอามือแช่น้ำ

นี่อันนี้ แต่สีเราก็ไม่หลุดออก
มานะ แต่เราสีเพราะเรา สีเนื้อ ไงเรา สีเราไม่หลุด

เพื่อให้รับประทานต่อไปได้อย่างมีความสุขนะคะ

ว่าจะมีการย้อมสีเนื้อปลาจริงหรือเปล่า

แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่า

ทีนี้มาฟังเซเลปโลกออนไลน์บ้าง

ก็มาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬา
ก็โพสต์อธิบายถึงสีที่ละลายออกมา

อาจารย์นี่แหละคือความหวังของดิฉัน
ใช่ อาจารย์ก็โพสต์ใจความนะคะบอกว่า
เนี่ยไม่น่าจะเป็นการย้อมสีนะ
แต่ว่าเป็นสารโปรตีนธรรมชาติ
ก็เลยไม่แปลกถ้านำเนื้อปลาสีแดงสดมาแช่น้ำ

มีวิธีปรุงอาหารที่ทำให้เนื้อปลามีสีแดงขึ้น
แต่ว่าวิธีนี้เป็นเรื่องต้องห้ามในบางประเทศนะคะ
เพราะว่ามีคนนำไปใช้เปลี่ยนเนื้อปลาไม่สด
ให้กลายเป็นสีแดงสดใหม่
ยังไงก็ตามค่ะรองประหลัดกรุงเทพมหานคร
นางวันธนีวัฒนาก็รับทราบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็จะดำเนินการตรวจสอบปลาดิบของทางร้าน

เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะคะ
เบื้องต้นก็เป็นข้อสันนิษฐานออกมาไว้ก่อน
ว่ามันสดแล้วก็คิดกันไปหลายฝ่าย

ดิบก็ทานไม่ได้ทุเรียนก็ทานไม่ได้

รอการตรวจสอบอย่างชัดเจนกันอีกสักหน่อย

เพราะว่าก็เป็นคนแบบทานแซลมอนบ่อยมากเหมือนกัน

แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นว่ามันมีสีละลายออกมาหรือเปล่า

ใช่หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นยำแซลมอนอย่างนี้
ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่จานสีดำถ้าไปตามร้านอาหาร
คือด้วยความที่สีดำมันตัดกับสีของปลา

อาจารย์เจตก็บอกแล้วอาจจะไม่ได้ผสมสีก็ได้
อาจจะเป็นโปรตีนของเนื้อปลาเขาอยู่แล้วก็ได้

เป็นไปได้รอติดตามกันนะคะว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร
แต่ว่าระหว่างนี้ก็ทานร้านปลาดิบที่น่าจะถือได้ไปก่อนแล้วกัน
อย่าเพิ่งแบบไปอะไรที่แบบสุ่มเสี่ยงนะคะ